คุณผู้ชมคะตั้งแต่เราอ่านข่าวกันมาเนี่ยนะคะ

มีห้าศพที่ต้องสังเวยชีวิตตัวเองให้กับพิษเศรษฐกิจ
คือฆ่าตัวตายหนีหนี้อะค่ะเศรษฐกิจไม่ดีกู้เงินกู้หนี้ยืมสินมา
รู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้แล้วแล้วก็ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองลง
เรื่องนี้พักเพื่อไทยก็ออกมาทั้งโจมตีแล้วก็เสนอแนะรัฐบาลเลยนะคะ
บอกว่านี่คือสิ่งที่รัฐบาลต้องรีบแก้ไขแล้วกับปัญหาเศรษฐกิจ
ปล่อยให้มันเกิดขึ้นต่อไปแบบนี้ไม่ได้นะคะ
แล้วก็มีการแนะนำวิธีการด้วยว่าควรจะทำยังไง
คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์ภักดิ์เพื่อไทยค่ะ
ก็ออกมาแสดงความเสียใจต่อข่าวการฆ่าตัวตายเพราะพิษเศรษฐกิจในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
ที่เราได้รายงานกันไปนะคะว่ามีห้าศพแล้ว
แล้วก็ขอให้กำลังใจกับทุกคนด้วย
โดยบอกว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงที่มันค่อนข้างยากลำบากค่ะ

ใครที่ทันวิกฤตฟองสบู่แตกต้มยำกุ้ง

กลับไปปีสองห้าสี่ศูนย์หลายคนตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง
เพราะว่าไปต่อไม่ได้กับพิษเศรษฐกิจ

ในเหตุการณ์ครั้งนั้นพักไทยรักไทยก็ที่มาเป็นรัฐบาลเนี่ย
ได้มาแก้ปัญหาแบบนี้มาแล้ว
ส่วนตัวพยายามติดตามมาตรการแก้ปัญหาเศรษฐกิจของรัฐบาลอยู่เหมือนกัน
ก็เห็นว่ายังคงใช้วิธีเดิมที่มันล้มเหลวมาตลอด ห้า ปี
เหมือนการแจกเงินผ่านมือคนจนแล้วไปช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับคนรวยอะค่ะ
คุณหญิงสุดารัฐบอกว่ารัฐบาลทำแต่สิ่งที่ไม่ได้ควรทำ
แต่สิ่งที่ควรจะทำกลับไม่ยอมทำ
ซึ่งคุณหญิงบอกเลยนะคะว่าถ้าพักเพื่อไทยเป็นรัฐบาลตอนนี้นะ
สิ่งแรกที่จะทำเลยคือยกเลิกวีซ่านักท่องเที่ยวจีนและอินเดียทันที
เพราะถือเป็นมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยว
เป็นเงินส่วนที่จะสร้างรายได้ให้กับประเทศอย่างรวดเร็วค่ะ
เช่นเดียวกันกับนายอนุสรเอี่ยมสะอาดโฆษกภักดิ์เพื่อไทยนะคะ
ก็ถามกลับไปที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเหมือนกันว่า
ท่านนายกจะแก้ปัญหาการฆ่าตัวตายของประชาชนยังไง
ย้ำด้วยนะคะว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่เห็นวี่แววเลยว่ารัฐบาล
จะมีมาตรการแก้ปัญหาอย่างเป็นรูปธรรม
เหนือจากความพยายามเร่งด่วนในการตั้งศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมต่าง
เวลานี้เนี่ยควรจะไปเร่งตั้งศูนย์ป้องกันการฆ่าตัวตายจะดีกว่าไหม
ใช้เป็นช่องทางช่วยเหลือเยียวยาแล้วก็ป้องกันการฆ่าตัวตาย
ที่มันเกิดจากพิษเศรษฐกิจนี่แหละค่ะ
ส่วนอีกเรื่องที่น่าสนใจวันนี้ค่ะ คือกรณีที่นิด้าโพลเขาออกมา
เปิดเผยผลสำรวจประชาชน หนึ่งพันสามร้อย คนทั่วประเทศ
โดยถามเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวทางการเมืองกรณีย้ายขั้วเปลี่ยนพรรคในช่วงที่ผ่านมา
โดยร้อยละ สี่สิบแปดจุดหกเก้า เนี่ยนะคะไม่เห็นด้วยที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
เข้ามาดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐ
เพราะเห็นว่าไม่มีประสิทธิภาพในการบริหารงาน
ควรปล่อยให้คนรุ่นใหม่ทำงาน
และบางส่วนก็เห็นว่าไม่ชอบเป็นการส่วนตัวค่ะ

ขณะที่ร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดหกหนึ่ง เห็นด้วยนะคะที่พลเอกประวิตรเข้ามารับตำแหน่ง
เพราะเป็นความเหมาะสมทั้งคุณวุฒิและวัยวุฒิ
ซึ่งเรื่องนี้นายพุทธิพงศ์ปุณการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
ในฐานะกรรมการบริหารพักก็บอกนะคะว่า
เอาล่ะถึงโพลจะบอกว่าไม่เห็นด้วย
แต่ก็เชื่อว่าจะไม่กระทบต่อคะแนนนิยมของพักหรอก
เพราะเชื่อว่าพอถึงเวลาแล้วเนี่ยนะคะ
ประชาชนจะเข้าใจแล้วก็มองเห็นถึงเจตนาอันดีของพลเอกประวิทย์เอง
เพราะท่านเข้ามาเนี่ยทำให้พักมีเอกภาพ
และพรรคเองก็เห็นว่าท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่สมาชิกให้การเคารพนับถือค่ะ